เป็นความเชื่อและศรัทธาของชาวบ้านที่มีต่ออาจารย์ส้วนนะครับว่า
ถ้านำดวงชะตาของตนเองมาให้อาจารย์ส้วนทำพิธี
ก็จะทำให้ตัวเองนั้นสำเร็จดังใจปรารถนาครับ
ส่วนรูปลักษณ์ภายนอกของหุ่นก็แล้วแต่จินตนาการของผู้สะเดาะเคราะห์
บางคนอยากจะเสริมบารมีอำนาจก็ปั้นหุ่นเป็นรูปยักษ์
หรืออยากมีโชคลาภก็ปั้นหุ่นเป็นขุนช้าง
แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้สถานที่แห่งนี้เลื่องลือถึงความเฮี้ยน
ก็คือ หุ่นทุกตัวจะมีกระดูกผีตายโหง
ฝังอยู่ในหุ่นปูนปั้นด้วยนั่นเอง
อาจารย์ครับทีนี้เห็นก็บอกว่า
ผมเข้าใจต้องมีการนำเอานู่นนี่นั่นมาทำผูกดวง
แต่ทำไมต้องเอากระดูก กระดูกผีไตโหงมามาผสมด้วยฮะ
เพื่อให้หุ่นปั้นทุกทุกองค์มีเหมือนกับมีวิญญาณ
แสดงว่าทุกวันนี้ทุกหุ่นปั้นยังมีวิญญาณ

คนเจอบ่อยสุดก็มีเสือบี้หัวกระโหลกของเสือบี้อยู่ด้านในเลย

เสือบี้เป็นโจรอยู่ทางภาคใต้ที่ใส่แว่นประวัติความ เป็นมาเป็นยังไงฮะ
ประวัติของเสือบี้เมื่อก่อนจะเป็นเสือรุ่นเดียวกับเสือดำเสือใบเสือมเหสวน

ชุดนั้นทางการปราบสั่งสั่งปราบเสือบี้คือสู้ตายโดนโดนโดนทุบ

เพราะว่าปืนมีดทำอะไรไม่ได้ เสือบี้อยู่ยงคงกระพัน

แล้วพอเสือบี้ ตายตายแล้วก็มีร่างทรงคนหนึ่ง
ไปเอาหัวกระโหลกของเสือบี้มา เขาก็เอามาที่หิ้งบูชามาขึ้นหิ้ง อืม
แล้วร่างทรงคนนั้นก็โดนรถชนเสียชีวิต
เมียของร่างทรงคนนี้ก็เลยมานิมนต์อาจารย์ส้วนไปเชิญวิญญาณของเสือบี้

แล้วก็เอามาไว้ที่นี่ มาไว้ที่นี่ เอาง่าย แล้วก็มาไว้ที่นี่
ทุกวันนี้คนก็ยังเชื่อว่าวิญญาณของเสือบี้ ยังอยู่ที่นี่

แล้วก็หัวกระโหลกของเสือบี้ยังอยู่ตรงนั้น อยู่ตรงนั้น

ต้องบอกว่าเสือบี้เป็นอีกหนึ่งสิ่ง
ที่ช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านที่มีความเดือดร้อน
มีความทุกข์ที่หาทางออกไม่ได้
โดยเฉพาะเสือบี้หุ่นปูนปั้นที่ดูน่าเกรงขาม
ซึ่งบริเวณศีรษะของหุ่นปูนปั้นเสือบี้มีกะโหลกของเสือบี้อยู่ด้านใน
เสือบี้จะเฮี้ยนขนาดไหนต้องไปฟังคำบอกเล่า
ของพี่นกกวักผู้ดูแลสถานที่นี้กันครับ
สวัสดี ครับพี่นกกวักครับ สวัสดี ครับสวัสดีครับพี่นกกวัก อยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วสวัสดีครับ
ผมเป็นคนที่นี่ ครับผม อ๋อ
พอดีเขาเปิดป่าที่นี่มาก็ดูแล
ผมมาเรื่อย ตอนเด็ก ๆก็ มาหาหลวงปู่ส้วน

ต้องบูชายังไงฮะเวลาบูชา อันดับแรกเลยที่มักจะมาบนกัน ก็บนของหาย แล้วก็บนหนี้สิน ใครเป็นหนี้อย่างเงี้ยบนเห็นทัน ฮะ ครับ โอ้ตายแล้ว
ตา เดี๋ยว มาคืน ได้ครับคือ เดือดร้อนนะฮะ เดือดร้อน จะช่วย ชาวบ้านจริงๆ คือคง มีคน ติดหนี้ขอคืนได้ไหม ได้ คือเดือดร้อนถ้าคุณอ๋อเหรอถ้าเขาเดือดชาวบ้านแถวนี้ถ้าเดือดร้อนจะมาที่นี่

ชมแล้วต้องใช้วิจารณญาณใน การชมด้วยนะครับไม่ใช่
เสือบี้ถือเป็นหุ่นปูนปั้นที่ชาวบ้านต่างมากราบไหว้อยู่ไม่ขาดสาย
โดยเฉพาะเรื่องของหายและหนี้สิน
ซึ่งของแก้บนที่ชาวบ้านมักนำมา
จะเป็นอะไรนั้นเราไปดูพร้อมๆกันครับ

ปืนนี่คือเขาบนเสร็จแล้วเขาก็จะถวายปืน
อ่าผูกผ้าสามสีถวายปืนแว่นอาวุธต

ห้ามขาดบุหรี่นี่ห้ามขาดนะ ครับเหล้าบุหรี่นี่ต้องมี
พี่ฮะมีใครเคยเห็นพ่อเสือบี้เนี่ยออกมาเดินแถวนี้บ้างไหม
ก็มีครับมายืนใส่เสื้อสีออกจะสีเทาๆ
แล้วก็กางเกงสแล็กสูงก็ผ้ากม้าคาดพุง

คือมีคนเอาเอาเหล้าเนี่ยมาถวายพ่อเสือบี้แล้วปรากฏว่ายังไงฮะอ่า
ก็มาลักเหล้าไม่ได้ขออนุญาตพระอาจารย์คือ มาถึงก็ลักไปโดยพละการ
ปากบวมครับ ต้องมาขอขมาครับ
อีกลายนึงผมก็ว่าว่าอีกวันเขาก็เอาพวกมาว่าผม

พอกลับไปถึงช้าเข้าโรงพยาบาลเลย
อีกหนึ่งหุ่นปูนปั้นที่ชาวบ้านที่นี่มักเชื่อว่าคอยช่วยเหลือ
และดลบันดาลให้เกิดผลสำเร็จโดยเฉพาะเรื่องที่ดินและคดีความ
ก็คือเจ้าแม่สมบัติครับ

ซึ่งทางที่พี่นกกวักบอกว่าเป็นรูปปั้นนะฮะ
ของคนตายทั้งกลมใช่ไหม

ครับเหตุการณ์นี้ผมได้ยินมาตั้งแต่เด็กแล้ว

เสียชีวิตระหว่างท้องแก่ๆเนี่ย แล้วกลับไปหาผัวแม่อีกหนหนึ่ง
ผัวแม่ก็ต้องวิ่งเข้าไปหาเพื่อน หาเพื่อนบ้าน

เห็นเขาอารวาสกันทั้งหมู่บ้านอยู่กันไม่ได้
เขาก็เลยมาตามอาจารย์ส้วน
ไปสะกดวิญญาณโดยเอาลำแขนมาทั้งสองข้าง

แล้วก็มาปั้นแม่สมบัติ
ในตัวแม่สมบัติแน่นอน
ตอนที่ปั้นเนี่ยผมคนปั้นยังมีชีวิตอยู่

เขาบอกว่า หย่อนสร้อยคอทองคำลงไปให้สมกับชื่อแม่
โดยมีสร้อยคอทองคำให้สามบาทกับห้าบาทเขาจำไม่ผิด
แล้วก็เงินแล้วก็อะไรที่ใส่ไปที่เป็นสมบัติใส่สมกับชื่อแม่

ครับ เพราะฉะนั้นตอนที่จะหล่อองค์แม่ก็เลยใส่สร้อยทอง

และที่สำคัญแน่นอกจากกระดูกมีมือแม่สมบัติอยู่ในนี้
แสดงว่าที่เขาปั้นก็คือปั้นตามลำแขนของแม่สมบัติ

มีอยู่สองอย่างเน้นๆเลยขายที่ดินกับคดีความ
มา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ต้องกลับมาแก้บน
ชัวร์ครับ แต่ต้องมาตอนกลางคืนทุ่มนึง

ถ้ามานี่จะได้กินกันเลยนะ
บางคนได้กลิ่นนะหอมฟุ้งเลยผ่านมาเลย
เขาบอกให้ขอทุ่มนึงเพราะว่าถ้ายังไม่ถึงทุ่มเนี่ย

เพราะเขามีสร้างร่างแม่ไว้ที่นั่นด้วยเหมือนกัน

หนึ่งทุ่มท่านจะกลับมาหกโมงครึ่งกว่าๆ กลับมาแล้ว หนึ่งคือเรื่

ตัวพี่เองเคยเจออะไรกับแม่สมบัติบ้าง
ก็เจอในความฝัน

ลักษณะเป็นคนผิวไม่ขาวไม่ดำ

ถ้าจะมาหาเขาเนี่ย

แม่บอกเขาแม่อยากกินไข่เค็มปลาเค็มข้าวต้ม

แต่ถ้าเกิดจะบนที่ดิน

งานในองค์ สำเร็จลิเก ที่ โอเค ถ้าสมมติโชคใหญ่หน่อยก็ลิเก ถ้า สมมติจะเอาให้สำเร็จ
ถ้าสมมุติสำเร็จทุกอย่างแล้ว วิธีการบนโอเค ถ้าสมมติบนเล็กๆ ก็ข้าวต้มปลาเค็มไข่เค็ม อะไร

ก็คือบวชเนรให้เขาสักองค์หนึ่ง แม่สมบัติขอให้พวกหนูสำเร็จสำเร็จนะ บวชเนร
งานนี้คงต้องปล่อยให้มูตัวพ่อและมูตัวแม่ตั้งจิตอธิษฐาน
ขอเจ้าแม่สมบัติกันไปก่อน ช่วงหน้าจะพาไปหาลุงแซม
ลุงแซมเป็นใครนั้นจะเฮี้ยนขนาดไหน พักสักครู่ครับ
ตอนนี้คือเราอยู่ในเหมือนกับเป็นป่าซึ่งแบบวนไปวนมาอยู่ในนี้นะฮะ

เคยมีคนคิดจะย้ายรูปปั้นเหล่านี้ไปไว้ไหนบ้างไหมฮะ
มีฮะอาจารย์จอร์จครับเขาย้ายแล้วครับ

เป็นพระครับเขาคือว่าเขาก็ว่าวิชาเขาดีเขาก็เลยมามาอยู่ที่นี่ มาอยู่ที่นี่เลย

อยู่เสร็จแล้วก็ถมดินตรงเนี้ย ถมให้ สือเพราะมันลึกไง อ่า
ก็ถมถมเสร็จย้ายรูปปั้นไปตรงนู้นตรงนี้
พอตกกลางคืนปั๊บ นึกว่าโยมมา รูปปั้นเดินกัก

คุณก็เลยบอกรูปปั้นเดินกลับลงมาอยู่ที่นี่
กลับแกเลยไม่อยู่เลยอันนี้แกเล่าให้ผมฟังเองนะ
ทุกวันนี้อาจารย์นั้นยังอยู่ไหมชีวิต

หลังจากวันนั้นก็ป่วยกระสอบกระแสไปเลย

แล้วหมายถึงว่าทั้งหมดรูปปั้นที่คุณเห็นทั้งหมดตรงเนี้ยเดินกลับเข้ามาเอง
ก็ผมไม่ได้เห็นแล้วครับแต่อาจารย์จอร์จเล่าให้ฟัง
แกเล่าให้ผมเล่าให้ผมฟังกับหูเลย อย่างเงี้ย อืม

ลุงแซมนี่ใจดีให้โชคให้ลาภคนอยู่ เรื่อยแหละ โอ้ดู อืม

เคยเห็นแกจะมีจุดแดงๆตรงเนี้ยขาว

ยืนอยู่แถวนี้เลยนะฮะ อ่าฮะแล้วไปเข้าฝันเขา ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง